ส่งผลกระทบต่อทั้งเกษตรกรอย่างที่จังหวัดนครสวรรค์
รวมไปถึงโรงพยาบาลสถานศึกษาและก็วัดอย่างที่จังหวัดพยาว
ในขณะทางฝั่งรุ่มน้ำโขงที่จังหวัดหนองคายนะครับ
ก็ได้มีการผันน้ำมาเก็บเอาไว้ใช้เพื่อการเกษตร
โดยตอนนี้มีจังหวัดที่ประกาศภัยพิบัติ
กรณีฉุกเฉินจากภัยแล้งไปแล้ว สิบห้า จังหวัดครับ
เป็ดเทศกว่า สองร้อยห้าสิบ ตัวเป็นของชาวบ้านหมู่หก
ตำบลทับกฤษใต้ อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์
ที่รวมตัวกัน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครัวเรือน

ที่บริเวณคลองสาธารณะที่ไหลผ่านกลางหมู่บ้าน
ซึ่งเป็นจุดที่ยังพอมีน้ำหลงเหลืออยู่ก้นคลอง
นายสมชายแสนคูณเกษตรกรผู้เลี้ยงเป็ดเทศบอกว่า
คลองดังกล่าวเป็นคลองสาขาของแม่น้ำน่าน
แต่ปากคลองอยู่สูงกว่าแม่น้ำ
จึงไม่มีน้ำไหลเข้าคลองสาขา

เดิมทีเนี่ยชาวบ้านเขาจะจะเลี้ยงของใครของมันอยู่
มันเป็นนโยบายของทางทางกระทรวงเกษตร

ครัวเรือนละนะครับครัวเรือนละประมาณยี่สิบตัวที
พอช่วงที่มาสำรวจมามานั่นคือน้ำยังพอมี
แต่พอได้ของมาแล้วปุ๊บเนี่ยน้ำไม่มี
พอน้ำไม่มีจะแก้ไขปัญหายังไงทางท่านกำนันก็เลยแนะนำว่า

เพราะตรงนี้พอที่จะสูบน้ำบาดานขึ้นมา
แล้วก็มาให้เป็ดพักได้มาอยู่ได้
จากเกษตรกรจะเดือดร้อนแล้ว
ภัยแล้งยังกระทบต่อหน่วยงานราชการ
โดยเฉพาะโรงพยาบาล สถานศึกษา
และวัดต่างในจังหวัดพยาว
หลังกว้านพยาวเริ่มแห้งขอดจนสันดอนดินโผล่
ขณะนี้ทางจังหวัดขอความร่วมมือ

หันไปใช้น้ำจากบาดานและน้ำปลาปลาแทน
เพราะที่ผ่านมาพบว่าน้ำหายไปมากกว่าปกติ

เพราะหลายฝ่ายสูบน้ำพร้อมกันในปริมาณมาก
ทำให้น้ำลดลงอย่างรวดเร็ว
นายสุประชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่า
กว้านแห่งนี้เป็นแหล่งน้ำผลิตประปา
จ่ายให้กับประชาชนประมาณ สองหมื่น ครัวเรือน
เกรงว่าน้ำที่เหลือจะไม่เพียงพอต่อการผลิตปลาปลา
เพราะปัจจุบันปริมาณน้ำเหลือเพียงประมาณ สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้น

ผู้ว่าราชการจังหวัดน้องคายและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ร่วมมือการจัดทำบริการสาธารณะ
โครงการสูบน้ำด้วยไฟฟ้าเข้าสู่พื้นที่แก้มลิงบุงกอก
ในเขตอำเภอเมืองและอำเภอโพนพิสัย

โดยใช้น้ำต้นทุนคือแม่น้ำโขง

และผันลงสู่ลำน้ำสวยให้กับเกษตรกร
จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่

สามารถบริหารจัดการกักเก็บน้ำ
และผันน้ำโขงเข้าสู่ลำน้ำสวย
เพื่ออุปโภคบริโภคและการเกษตรได้

เขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ
กรณีฉุกเฉินภัยแล้งจำนวน สิบห้า จังหวัด
ประกอบด้วยภาคเหนือ หก จังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สี่ จังหวัด
ภาคกลาง สอง จังหวัด และภาคตะวันออก สาม จังหวัด ขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือเบื้องต้น โดย

แจกจ่ายน้ำให้กับชาวบ้าน
นำเครื่องสูบน้ำระยะไกลไปติดตั้ง

เพียงพอต่อชาวบ้านที่กำลังเดือดร้อน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน